การเมืองคึกคักการเลือกตั้งคลึกคลื้นจริงนะคะ
เพราะว่าดาราสมัยนี้เริ่มเล่นการเมืองบ้างแล้วนะคะ
ก็อยากจะลงสมรภูมิทางการเมืองกันบ้างแล้ว
ในนามพักพลังท้องถิ่นไทยค่ะฝากดารานุ่มรุ่นพี่นะคะ
อย่างอดีตสสพักเพื่อไทยค่ะอย่างพี่บลุ๊คดนุพรปุณกันนะคะ
ก็เลยถูกถามถึงความเห็นค่ะว่าจะกลับมาเล่นการเมืองอีกครั้งหรือไม่
เพราะอยากทำงานในวงการบันเทิงมากกว่าค่ะแล้วก็งานเบื้องหลังก็แน่นเลยนะ
ไหนจะมาแจมเบื้องหน้าอีกเล็กน้อยนะก็แทบจะไม่มีเวลาแล้วค่ะ
ก็ชื่นใจครับขอบคุณจริงนะครับที่ยังนึกถึงนะครับ
ผมที่หายหน้าหายตาไปสักสิบกว่าปีที่ไปอยู่การเมืองนะครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็กลับเข้ามาก็เลยกลับมาทำโดยไวด้วยนะครับ

ตอนนี้ยังยังไม่ชัดเจนนะครับเนื่องจากว่าเป็นห่วงยอมรับว่าจริงว่าเป็นห่วงงาน
ส่วนพี่บีพี่บีพุทธิพงศ์ก็ตาม
ก็พี่บีเขาก็ได้โอกาสจากทางผู้หลักผู้ใหญ่ครับเชิญเขาไปทำงาน
ก็ถือว่าเป็นแต่ละคนโอกาสไม่เหมือนกัน
พี่บลูอนุพรเนี่ยตอนนี้นะคะก็ผันตัวมาเป็นพระเอกด้วยนะคะ
ตอนแรกเนี่ยเป็นคุณชาคริสนะคะมาเล่นตอนนี้พี่บุ๊กเนี่ยขอเล่นเองเลยแล้วกัน
ใช่ค่ะแล้วไหนตอนนี้ลูกสองคนนะ
ทั้งน้องนาดาทั้งน้องนาดนกำลังซุกสนเลย
แล้วน้องนาดาเนี่ยก็มีผลงานในวงการบันเทิงด้วย
คุณพ่อคงจะต้องหาเวลาดูแลลูกมากขึ้นนั่นเองนะคะ